ฝรั่งคนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมและคุณมิ้นไปดูครับ
ตัดเพาะ ชีวิตความรักของเขาเนี่ยมันเหมือนยาขมเลยอะ อืม ค่ะ
รักกับผู้หญิงไทยอยู่คนหนึ่ง เนี่ยฮะ แต่งตัวเหมือนข้าราชการ นี่เหรอ
แล้วเหมือนว่าเขาเนี่ยมารู้ทีหลังว่าอ้าวนี่หลอกฉันหมดเลยเหรอเนี่ย
บินข้ามน้ำข้ามทะเลกลับมาเพื่อจะทวงของคืนปรากฏถูกไล่เฉดหัวกลับประเทศ
เขาเคยคิดสั้นอยากฆ่าตัวตายนะครับ อัดคลิปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ I met a woman from Sakon Nakhon. I

ผมปล่อยปล่อยของข้าและเคยเลี้ยงสองบาทมาให้เธอ
Thanks to her plan she made. ทุกอย่างหายไปกับแผนของเธอเขาบอกแบบนี้นะฮะ ช้ำมากนะ ซื้อเอ่อขายบ้านที่ประเทศฮอลแลนด์อะ
เพื่อมาซื้อที่ดินที่บ้านดุง ก็ข้อความที่เขาแปะไว้ข้างบนคลิปอะฮะ
หลอกเงินไปห้าล้าน ถูกผออบจแห่งหนึ่งนะหลอกให้ซื้อที่หลอกปลูกบ้าน
หลอกว่าแม่ป่วยหนักต้องรักษามาตามที่ไทยโดนไล่ให้กลับไปแบบนั้น ก็เลยอัดคลิปครับ
ฝรั่งคนนี้ครับเป็นชาวฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับ
อัดคลิปลงไปในโซเชียล แล้วก็บอกได้ว่าผู้หญิงคนไทยที่หลอกเขา
มีตำแหน่งเป็นถึงผออบจแห่งหนึ่งในพื้นที่แถบอีสาน หลอกลวงเขาจนหมดตัวหมดใจเลย
ได้ไปทั้งใจได้ไปทั้งเงิน แล้วตอนนี้เป็นหนี้ธนาคารท่วมหัวครับ
สาเหตุที่ฝรั่งคนนี้อัดคลิปเอาไว้เขาบอกว่าไม่ได้อยากประจานผู้หญิงนะ
แต่อยากขอความช่วยเหลือ เผื่อว่าใครรู้จักผู้หญิงคนนั้น
ฝากไปบอกหน่อยว่าไออยากได้เงินไอคืนไอเครียดมาก
ไอเครียดถึงขั้นว่าต้องไปพบจิตแพทย์ เพราะเคยคิดสั้นไม่อยากอยู่แล้วอยากตาย
เคยคิดอยากตายนะฮะอนาคตบ้านเงินครอบครัวทุกอย่าง
มันหายไปกับแผนของเธอประโยคสุดท้ายเมื่อกี้ที่เขาพูดนะครับ
คุณลีน่าก็จะคอยช่วยเหลือดูแลฝรั่งคนนี้ระหว่างที่อยู่ไทย
ก็บอกว่าโอ้ เห็นว่าเขาบอกมีหลักฐานการโอนเงินมีแชทมีการวิดีโอคอลคุยกันกับผู้หญิงคนนั้นด้วยนะ วันนี้ยิ่งแก่
จะชอบทักมาขอเงินตลอดแล้วพอถามเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเนี่ย
ว่าไม่ได้หลอกใครไม่ได้หลอกฝรั่งคนนั้นด้วยมีแต่เขานั่น
แหละมาหลอกเธอว่าเขายังโสดทั้งทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเขามี
เมียเป็นคนไทยอยู่แล้ว แล้วพอเธอจับโป๊ะได้เนี่ยโป๊ะแตก
ปุ๊บปรากฏว่าอ้างว่าเลิกกันแล้ว แต่ว่าที่อยู่บ้านเดียวกัน
อยู่เพราะว่าเดี๋ยวรอขายบ้านจะได้แบ่งเงินแบ่งทองแบ่งทรัพย์
สิน ส่วนเรื่องที่ฝรั่งคนนั้นบอกว่าเธอเนี่ยไปหลอกเงินเข้ามา
ล้านเพื่อซื้อที่ดินอันนี้ไม่จริงครับ
ถ่ายรูปที่ตรงนี้ไว้แล้วแกก็กลับไปบอกว่าถ้าแกกลับไปไปบ้านแล้วแกก็จะโอนแกไม่ได้โอนแบบเป็นก้อนนะคะแกก็ทยอยทยอยโอนมาค่ะ พี่จำไม่ได้ว่ามันเป็นยอดสามแสนหรือห้าแสน อืม อะ นอกจากนี้เธอยังบอกด้วยครับว่าที่ฝรั่งคนนั้นบอกว่า
เธอเฉดหัวไล่เขากลับประเทศไม่จริง เขามาถึงวันจันทร์ก็
ยังส่งข้อความมาหาเธอก็บอกว่าเอาให้มาหาที่ทำงาน แต่
ฝั่งนู้นไม่ยอมมาเองแล้วก็เอาเรื่องราวไปโพสต์ใน
โซเชียลหาว่าเธอหลอกอย่างนู้นอย่างนี้ครับ
แต่มาเคลียร์เงินกัน เพราะว่า ต่างคนก็ต่างมีคนใหม่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ ก็ ก็มาคุยหน่อยพี่ก็จะบอกว่าคุณรับได้ไหมที่จะจ่ายเท่านี้ว่าจะมีเท่านี้หรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่เคยไล่นะคะแล้วก็ไม่เคยบอกว่าให้ขายที่บ้านแล้วก็ มาอยู่ที่นี่จนหมดตัวไม่ไม่ค่ะ อืม นี่คือคำชี้แจงจากฝั่ง
ของเธอนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องรอดูครับคุณกันจอม
พลังจะพาตัวของฝรั่งฝ่ายชายเนี่ยไปร้องขอความเป็นธรรม
กระทรวงมหาดไทยเนื่องจากว่าฝ่ายหญิงเขาเป็นข้าราชการ
ระดับสูงด้วยในพื้นที่สกลนครตามคำกล่าวอ้างนะครับ เดี๋ยว
คงจะต้องมีการดำเนินการการตรวจสอบเพิ่มเติมและเดี๋ยวจะ
มีผลออกมาเป็นอย่างไรนั้นหรือจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติม
อย่างไรก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับ